สำหรับการช่วยเหลือผู้ที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมในภาคใต้
เชื่อว่าหลั่งไหลด้วยกำลังใจจากคนไทยนะคะ
แต่ว่ามีปัญหาอยู่นิดนึงก็คือการช่วยเหลือตอนนี้กระจุกตัว
อยู่เฉพาะพื้นที่ที่ค่อนข้างวิกฤต
พื้นที่บางส่วนที่อาจจะไม่วิกฤตมาก
ก็ยังต้องการความช่วยเหลืออยู่นะคะ
โดยเฉพาะที่บริเวณวัดระโนจังหวัดสงขลา

แต่ว่าขั้นตอนของการฟื้นฟูยังรอการช่วยเหลือนะคะ
รายงานสดจากอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาค่ะ

บริเวณที่ยืนรายงานสดอยู่ในขณะนี้นะคะ
วัดระโนธในอำเภอระโนธจังหวัดสงขลาค่ะซึ่งเป็นหนึ่งในสี่อำเภอที่อยู่ติดกับทะเลสาบสงขลา
และได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่ผ่านมานะคะจนถึงขนาดนี้น้ำที่ท่วมขังนานกว่าหนึ่งเดือน
ทำให้พระในวัดไม่สามารถที่จะออกไปบิณฑบาตข้างนอกได้ประชาชนจึงต้องนำอาหารมาถวายแทนค่ะ
พระสงฆ์วัดระโนธอำเภอระโนธจังหวัดสงขลาเร่งช่วยกันทำความสะอาดพื้นที่หลังน้ำลด
โดยน้ำท่วมตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้ยังคงมีร่องรอยให้เห็นถึงความเสียหายที่เกิดขึ้น
ทีมข่าวสำรวจบริเวณโดยรอบวัดพบโบสถ์อายุกว่าแปดสิบปีหลังนี้
อยู่ระหว่างการบูรณะแต่ต้องยุติลงหลังเกิดเหตุน้ำท่วม
วัดแห่งนี้มีพระพรรษาอยู่ทั้งหมดหกรูปช่วงน้ำท่วมหนึ่งเดือนที่ผ่านมา
พระไม่สามารถออกไปบินทบาทได้ชาวบ้านต้องพายเรือคอยนำอาหารมาถวายที่วัด
กุฏิบางหลังถูกน้ำท่วมสูงพระต้องย้ายมาจำวัดภายในหอฉันแทน
พื้นที่วัดกว่าห้าสิบไร่นั้นถูกน้ำท่วมเสียหายทั้งหมดแม้ก่อนหน้านี้จะเก็บของขึ้นที่สูงเพื่อเตรียมรับมือ
แต่คาดไม่ถึงว่าระดับน้ำรอบสองนี้จะสูงกว่ารอบแรกโดยหลังจากนี้ทางวัดมีแผนที่จะปรับถมที่ในบางจุด
เพื่อยกระดับให้สูงขึ้นเตรียมรับมือกับมวลน้ำครั้งต่อไปค่ะ
จากการสำรวจพื้นที่ที่เคยมีน้ำท่วมขังรอบเทศบาลเมืองระโนด
เมื่อเช้าที่ผ่านมานะคะพบว่ายังคงมีร่องรอยน้ำขังเป็นบางจุดค่ะ
ตามบ้านเรือนที่อยู่ที่รุ่มต่ำนะคะเทศบาลได้นำรถสุขาเคลื่อนที่
จอดริมถนนให้บริการกับประชาชนขณะที่ถนนเส้นราชบำรุงช่วงหน้าตลาด
เทศบาลเมืองระโนธจะเห็นบรรดาพ่อค้าแม่ค้า
เต็นต์มากางเพื่อวางขายสินค้าริมถนนตลอดสองข้างทาง
บีบพื้นที่ถนนให้แคบลงสาเหตุเนื่องจากภายในตัวตลาดยังคงมีน้ำท่วมขัง
เทศบาลจึงอนุญาตให้นำสินค้ามาวางขายบนถนนได้ชั่วคราว
โดยไม่เสียค่าเช่าและวางขายบริเวณนี้จนกว่าน้ำจะแห้ง
จากการสอบถามแม่ค้าส่วนใหญ่บอกว่าช่วงน้ำท่วมนั้นการค้าขายลำบาก
คาดว่าน้ำจะยังคงขังอีกนานเนื่องจากอยู่ติดกับทะเลสาบสงขลา
ต้องการพื้นที่ทำมาหากินพวกเขายอมเสี่ยงนั่งขายของบนถนน
แม้รายได้ช่วงนี้จะลดลงไปกว่าครึ่งแต่ก็ยังดีกว่าขาดรายได้ค่ะ
น้ำท่วม ประมาณหนึ่งเมตรได้ค่ะคนซื้อก็ไปไม่ได้
รถก็ไปไม่ได้ไปขายของค่ะ เสี่ยงมากค่ะ
รถก็มาก แล้วก็คนก็เดินไปมากันลำบากค่ะ
จังหวัดสงขลาจากกองทัพเรือภาคที่สองสงขลา
เช้าวันนี้ยังคงเร่งให้การช่วยเหลือในพื้นที่อำเภอระโนธและอำเภอใกล้เคียงนะคะ
ด้วยการแจกข้าวสารอาหารแห้งและน้ำดื่มที่ชาวบ้านกำลังขาดแคลนค่ะ เจ้าอาวาสยังได้บอกกับทีมข่าวนะคะว่าพื้นที่
ภายในวัดนี้ได้รับการปรับยกระดับให้สูงขึ้นทุกปีแต่ว่าปีนี้น้ำมาเร็วและมามากจนไม่สามารถที่จะรับมือได้ทันค่ะ
และทั้งหมดนี้คือความเดือดร้อนของผู้ประสบภัยในพื้นที่อำเภอระโนด นันทพรธวระทีมข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากจังหวัดสงขลาค่ะ